วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก แล้วนะคะสำหรับการที่เปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในพระบรมมหาราชวังนะคะ
ซึ่งในช่วงเวลานี้ผ่านไปแล้วกว่าครึ่งวันนะคะยังคงมีประชาชนเดินทางมาต่อแถวเข้าคิวเป็นจำนวนมาก
ติดตามได้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ เชิญค่ะ
ประชาชนที่เดินทางมานะคะต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
และพร้อมจะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ
นี่เป็นแถวของประชาชนที่ทอดยาวไปบนทางเดินบริเวณฝั่งทิศใต้ของท้องสนามหลวงจนเต็มพื้นที่
ตามที่กองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังหรือกอรรสกำหนดไว้
สำหรับให้ต่อแถวเพื่อขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมามีประชาชนเดินทางมาอย่างไม่ขาดสาย นางวราพรสุขีชีพชาวจังหวัดปทุมธานี
เดินทางมาเป็นครั้งที่สามและตั้งใจจะเดินทางมาให้ครบเก้าครั้งด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
รอยท่านว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำไว้เป็นเรื่องที่ดีหมดคือลืมตาเช้ามานี่เราก็จะพบเจอแต่เรื่องที่ ที่เป็น ต้นแบบของของเราทุกเช้า

นับว่าเป็นบุญมากมายแล้วที่ได้มาเป็นครั้งที่สาม
อยากส่ง เสด็จท่านด้วยว่าให้ท่านสู่สวรรคาลัย
ในภพชาติที่ดีแล้วก็เกิดชาติหน้าฉันใด
ก็อยากเป็นประชากรเป็นประชาชนของพระองค์ตลอดไป
เช่นเดียวกับนายอุทัยรัฐชัยชาวจังหวัดพังงา
ที่เดินทางมาโดยการอำนวยความสะดวกของกระทรวงมหาดไทย
แม้จะต้องเดินทางไกลและยืนรอต่อแถวเป็นเวลานาน

เพราะเทียบไม่ได้กับสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงทำเพื่อประสบกรณิกรชาวไทย
รวมทั้งพร้อมสืบสารพระราชปนิธานของพระองค์ค่ะ

ด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีจัดทำคู่มือการเดินทาง
ไปร่วมกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
คำแนะนำการแต่งกายข้อควรปฏิบัติสำหรับประชาชน
รวมถึงแผนที่แสดงตำแหน่งที่ตั้งของจุดสำคัญต่าง
บริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงจำนวนห้าแสนเล่ม
ให้กอรรสเพื่อนำไปแจกให้แก่ประชาชนตามจุดต่างๆ
เช่นสนามบินสถานีขนส่งหมอชิดเอกมัยสายใต้ใหม่หัวลำโพง
และสถานีรถไฟฟ้าเป็นต้นค่ะ
และในวันนี้นะคะสำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
และอาจมีการขยายเวลาตามความเหมาะสมหากยังมีประชาชนตกค้างค่ะ รพีพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ